ตอนนี้วงการพระเครื่องคึกคักค่ะ โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังทีมข่าวของเราไปสำรวจดู เพราะว่าเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้รับความนิยมมากคือประชาชนอยากเก็บไว้ อืม ใช่
นายสิริโชคอภิญญานนท์ประธานชมรมพระเครื่องเมืองตรังบอกว่า
ตอนนี้นะคะกระแสเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า
กำลังได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ
ทุกรุ่นที่มีพระบรมชายลักษณ์ของพระองค์
จะถูกเช่าไปบูชาจนหมดนะคะ
บางรุ่นราคาสูงขึ้นจากหลักพันบาท
เป็นหลักหมื่นบาทไปจนถึงหลักแสนก็มี

บางรุ่นไปจนถึงหลักล้านแล้วนะคะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ

เหรียญคุ้มเกล้าสร้างเมื่อปี สองพันห้า
เนื่องในวาระครบรอบ สามสิบ ปี
ของการให้บริการของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพัน
สำหรับเหรียญคุ้มเกล้ามีเนื้อทองคำราคาหลักแสนนะคะ
เนื้อเงินราคาเริ่มต้นหลักหมื่นบาท
เนื้อนวะราคาหลักพันบาท
และนิยมมากกระแสมาแรงมาก
ส่วนเหรียญคุ้มกล้าวเนื้อทองคำเล็ก
ราคาพุ่งสูงถึง สามถึงสี่ แสนบาทแล้วค่ะ
เพราะว่ารุ่นนี้จะสร้างในจำนวนจำกัด
คือมีจำนวนน้อยแล้วก็หายากมากนะคะ

ยังมีเหรียญทรงผนวดที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขณะทรงผนวด
ผลิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รุ่นบูรณเจดีย์
ได้รับความนิยมมากเช่นเดียวกันเป็นที่แสวงหาของนักสะสมค่ะ
ตอนนี้ราคายังไม่สูงมากนัก
นอกจากนี้ยังมีเหรียญพระมหาชนก
จัดทำขึ้นเนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาครบหกรอบ

พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้จัดทำคู่กับหนังสือพระราชนิพลพระมหาชนก
ซึ่งก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะคะ